น่าจะได้เห็นหลายรอบแล้วล่ะครับ
แต่ก็ต้องให้ดูกันอีกสักทีคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่านั่นคือการประชุมรัฐสภาของประเทศไทยแล้วนี่แหละ
แล้วก็รอกันอยู่ว่าเมื่อไหร่นะจะครบองค์ประชุม
จนขนาดว่าสสวิโรธ
ต้องพูดคำว่าว้ายขึ้นมามาแค่สี่สิบเก้าคนเองดูอีกที ก็ทุกคนกินเงินเดือนนะครับอุตส่าห์มาแล้วเนี่ยฮะก็เซ็นชื่อ แล้วเมื่อกี้ผมได้กระซิบได้ยินกระซิบกระซาบด้วยนะ
ท่านประธานเขาบอกเฮ้ยลงชื่อไปแล้วจะไปถอนชื่อออกยังไง
ไม่ได้นะท่านประธานลงชื่อมาแล้วอยู่ดีจะถอนออกว่าไม่มาไม่ได้นะท่านประธานต้องกำชับนะครับ ก็ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยตามหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะ ไม่ไม่คุ้นชิน
สถานที่แต่จะว่าไปก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านก็อยู่มานานแล้วนะครับ

เพื่อนสสผมก็พร้อมจะไปอำนวยความสะดวกนะครับ
ก็พร้อมจะไปช่วยดูแลนะครับ
แล้วก็ปากกาไม่มีพวกผมก็เตรียมปากกาให้ได้นะครับ

เจ้าหน้าที่ช่วยเช็คกันหน่อยนะว่าปากกาพร้อมหรือเปล่าครับ
เครื่องรูดบัตรติดบัตรมันมันมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ
ก็ฝากประชาชนรู้นะครับว่าเดี๋ยวจะงงว่า
สสเขามารออะไรครับรอสวครับตอนนี้ครับ

ว้าย สี่ สิบเก้า ท่าน เออ สี่สิบเก้าท่าน
คิดว่าจะมีไว้แบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยเชื่อไหมล่ะ

สปกรณ์วุฒิสสเพชรกรุณพลที่นั่งอยู่ด้วยกัน

จนสิบนาฬิกายี่สิบนาทีครบองค์ประชุมครับ
ประธานรัฐสภาในวันมุธมัธนอมธา
ก็แจ้งว่าครบแล้วนะห้าร้อยสิบเก้าคน
จบจากการนับองค์ประชุมก็ยังมีเรื่องที่

เพราะคุณรังสิมันโรมสสพักเก้าไกล

ให้สภาทบทวนมติ

ให้ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาเอง

อันนี้คือยังไม่ได้ไปถึงสองเจ็ดสองเลยนะ
ที่จะปิดสวิตช์สวนี่คือเพิ่งเริ่มเลย

มติรัฐสภาถือเป็นเด็ดขาดแล้ว

พิจารณาคำร้องของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน

เพื่อจะไม่ให้ขัดกับอำนาจของศาล
ซึ่งจะผูกพันกับที่ประชุมรัฐสภาด้วย

คุณรังสิมันโรมขึ้นพูดครับ

ขอให้สภาแห่งนี้มีมติทบทวน
มติที่เคยมีไปแล้วนะครับ

ขบวนการมันเดินไปหน้านะครับ

ถ้าเราเดินหน้าไปเนี่ย นะถึงแม้ว่าจะเป็นเสนอในข้อบังคับ
ข้อสามแต่มันจะขัดแย้งกับข้อหนึ่งห้าหนึ่งเดี๋ยวก็ตีความข้อบังคับอีก
แล้วก็มีช่วงที่สวประพันธ์อภิปรายเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ประธาน รัฐสภา อย่างอาจารย์วันนอร์ก็ ขอใช้อำนาจของประธานโยมและท่านสมาชิกว่า เรื่องนี้
เลื่อนการประชุมออกไปก่อน จู่ก็ปิดประชุมเลยคุณผู้ชม
ตอน สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีงงสิ โดยเฉพาะสสก้าวไกลอะ อ้อ ค่ะ
แสดงท่าทีออกมาอย่างชัดเจนว่าพวกเขาเหวอครับ ดูตอนนั้นหน่อยฮะ ได้ฟังความคิดเห็นจากหลาย ๆ ฝ่ายแล้ว ผม ซึ่งท่านประธานได้ขอร้องแล้วครับ
ขอเลื่อนการประชุมรัฐสภาในวันนี้ออกไปก่อนครับ

ที่เขาอยู่ในสภาแล้วเขาก็เขาก็เวอกัน

ทำไมปิดจู่ปิดประชุมสภาไปอย่างนั้น
เอาจริงคือเท่ากับว่าเปิดมา
ชั่วโมงนึง ทำไมยังไงไม่เข้าใจเนี่ย
คือแค่รอสวให้เข้ามานั่นก็สิบนาฬิกายี่สิบนาทีแล้วนะ

ใช่ตอนนั้นจัดรายการอยู่น้ำแข็งจัดรายการข่าวเที่ยงอยู่

อยู่กับอาจารย์ปริญญาอยู่กับอาจารย์สุภาพ
ก็ยังเพิ่งเข้าสดพอหลังสักพักนึงอ้าวปิดประชุมแล้ว
ทั้งอาจารย์ทั้งสองท่านยังงงเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงนะ
ขอฟังตอนที่อาจารย์วันนอร์ปิดประชุมเลื่อนการประชุมก่อน

คือตอนแรกเมื่อวานนี้ ญัตติก็คือการแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ใช่ไหม

ไทยรัฐทีวีอุตส่าห์เชิญอาจารย์ปริญญามา จะมาพูดคุยมาถกกันเรื่องนี้ จริง

แป๊บเดียวปิดสภาครับคุณผู้ชมปิดประชุมสภาไป
หลังการประชุมผู้สื่อข่าวก็ไปขอจ่อไมค์ถามคุณวิโรธ
ถึงวลีว้ายเนี่ยตามคุณวิโรธไปเลย

เป็นมีมเลยฮะ มาแล้วครับ

เป็นยังไง วลีวลีเด็ด

ไปต้องเรียกสวด้วยแบบนี้ไหมพี่วิโรจน์

อาจจะลืมปากกาเท่านั้นแหละครับ
แต่ไว้เดียวองค์ประชุมครบเลยนะพี่ เออเนาะ

เดี๋ยวต้องรอดูการประชุมครั้งต่อไปคุณผู้ชมว่าจะมีวลีเด็ดอะไรออกมาอีกหรือเปล่า
นักข่าวก็ยุ เก่งนะ ยุเก่งเหลือเกิน ก็ช่างถาม ใช่
ครับ แม่แต่ว่าพอเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ปรากฏว่าคุณชัยธวัฒน์ คุณชัยธวัฒน์จูงมือกันมาเลยนะ
พลพักก้าวไกลบอกว่า ขอวิจารณ์หน่อยขอวิจารณ์ท่านนี้หน่อย
ทำไมจะวิจารณ์ไม่ได้อะก็เคยสนับสนุนให้เป็นประธาน รัฐสภานะลองไปฟังดูฮะ ประธานเรื่องนี้เลยนะครับ
เรื่องนี้เนี่ย ในฐานะที่พรรคก้าวไกลเองเราก็เป็น ที่เป็นฝ่ายที่สนับสนุนนะครับ
ให้อาจารย์วันนอร์เนี่ยดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
เราก็มีข้อกังวล นะครับว่าการปิดสภาวันนี้เนี่ย
อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าไม่สง่างามนะครับ
อาจจะถูกมองได้ว่า เมื่อเห็นว่าเสียงสวอาจจะไม่มากพอหรือเปล่า
ทำให้ไม่นำไปสู่การลงมตินะครับ
ซึ่งก็หวังว่าการดำเนินการประชุมหลังจากนี้เนี่ยจะจะดีขึ้นนะครับ
หลังจากอาจารย์วันนอร์ปิดประชุม นะครับปิดประชุมเสร็จปั๊บนะฮะ ค่ะ
ก็ที่เขาจะแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สวเนี่ยนะครับ
โอ้โหถูกวิพากษ์วิจารณ์คุณผู้ชมฮะ
คุณชัยธวัฒน์ก็ออกมาแถลงข่าวแบบนี้
ประชาชนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียก็วิจารณ์ครับ

มีการตั้งคำถามจากสังคมนะครับนะฮะ
ว่าแม่มันเป็นกรณีเสียงสวไม่มากพอด้วยหรือเปล่า
อย่างไรก็ตามพักเก้าไกลใช้สิทธิ
สิทธิในฐานะที่พักก้าวไกลเคยสนับสนุนการดำรงตำแหน่งประธาน
ขอไปฮะสนับสนุนให้ดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภามาก่อนนะครับ
แต่แต่คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าเอาวิจารณ์แล้วก็จบ
จบแล้วแล้วต่อจากนี้คิดว่าการประชุมจะดีขึ้น
แล้วก็นะครับจะมีขึ้นโดยเร็วครับการประชุมร่วมรัฐสภาอีกครับ
เมื่อวานฟังอาจารย์วิเคราะห์นะคะในรายการข่าวเที่ยง

อาจารย์บอกว่าคือพอเห็นท่าทางของอาจารย์วันนอร์แบบนี้
คือมันเหมือนกับไม่สามารถคุมเกมได้
แต่ทีนี้หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปมันจะลำบากไหมมันจะยากไหม
คือถ้าเกิดว่าการประชุมเมื่อวานยังต้องเลื่อนการประชุมออกไปเลยนะคะ